ว่าให้ถอยออกมาถอยออกมาแล้วมันก็ระเบิดปะทุขึ้นมาดูคลิปเต็ม
เต็มกันก่อนค่ะ ค่อนข้างร้อน และสารเคมีรุนแรงครับ เริ่มถอนกำลังบางส่วนแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมา

ถอยมาถอยมาเร็วถอยมา ถอยมาก่อนถอยมาก่อน

คุณผู้ชมค่ะนี่คือวินาทีชีวิตของเจ้าหน้าที่

เหตุการณ์นี้เนี่ยสูญเสียน้องพอสค่ะ
นายกรสิทธิ์ลาวพันธ์อายุเพิ่ง สิบเก้า
โน นี่นะคะ คือน้องพอสเนี่ยอายุ สิบเก้า
แต่น้องพอร์สเนี่ยเป็นกู้ภัยทำหน้าที่มานานนะคะ
เพราะว่าคนในครอบครัวก็เป็นกู้ภัยเหมือนกัน
น้องก็เลยมีใจรักในการที่จะอาสาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคะคือน้องเนี่ยสายดับเพลิงอะค่ะ

หมายความว่าน้องเขาอยู่ด้านในสุดเข้าไปคนที่อยู่ด้านในอะค่ะ

ได้ยินเสียงตะโกนว่าให้ถอยมาถอยมา
ถอยไม่ทัน ถอยไม่ทันนะคะ
คนในภาพนี้บาดเจ็บสาหัส๓
เสียชีวิตหนึ่งก็คือน้องพอส
เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บก็ถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามอบตบางพลีใหญ่สองคนนะคะ
ถูกส่งโรงพยาบาลรามาสมุทรประกันหนึ่งคนนะคะ
นี่ค่ะช่วงจังหวะที่นำกู้ภัยที่บาดเจ็บออกมาจากจุดที่ไฟมันปะทุขึ้นมาเมื่อช่วงเที่ยง
นี่นะคะ การปฏิบัติหน้าที่ไม่ง่ายเลยจริง
เพราะไฟปะทุขึ้นมาเป็นระยะนี่ค่ะ นำคนเจ็บออกมานะคะ
บาดเจ็บสาหัสสามและเราต้องสูญเสียน้องพอสไปหนึ่งคน
น้องพอสเป็นอาสากู้ภัยที่ทำงานแบบโอ้โหด้วยใจรักจริงนะคะ
คือเราได้คุยกับทางอาสาบรรเทาภัยเฉพาะกิจปฏิบัติการศูนย์ห้า
และอาสาบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย คุณสิริพงษ์อุดมแย้มอายุ
เขาบอกว่าคือเขาเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่น้องพอร์สประมาณ
และเจ้า หน้าที่ที่ อยู่ใกล้ๆน้องพอสปฏิบัติหน้าที่อยู่อะ ค่ะแค่ ห้าสิบ เมตร ห้าสิบเมตรครับเพราะว่า ตัวคนที่ ถ่ายเนี่ย
นายสิริพงศ์บอกว่าผมเห็นเลยว่าโอ้โหไฟมันลุกโหมหนักมากแล้ว
ผมเป็นคนตะโกนนะถอยมาก่อนถอยมาก่อนเนี่ยจนน้ำมันที่ลอยอยู่บนผิวน้ำมันเดือดจากความร้อน
แล้วมันก็ลุกไหม้โอบมาจากด้านหลังเหตุการณ์มันเร็วมากจริงจริง
ไม่มีใครเข้าไปช่วยได้ทันสิบนาทีเผาร่างของน้องพอส
ว่าน้องคงเสียชีวิตทันทีณจุดนั้นเลยค่ะ
ผมก็กำลังจะเข้าไปเปลี่ยนหัวฉีดกับตรงที่จุดที่เกิดระเบิด
เนื่องจากชุดที่ชุดแรกเนี่ยถอนออกมาเนื่องจากมีการแสบ
เพราะว่าตัวน้ำมันโซเวนต์ไอระเหยมันกัด
ก็เลยชุดที่สองเปลี่ยนกำลังเดินเข้าไป
กำลังจะไปถึงหัวฉีดที่เกิดระเบิด

คือการเหมือนกับน้ำมันเดือดอะ
พอมันเดือดแล้วมันล้นล้นบ่อขึ้นมา
พอล้นบ่อขึ้นมาเนี่ยมันก็ไหลตามน้ำ
ตามน้ำแล้วตรงน้ำที่มีน้ำมันอยู่แล้วเนี่ยมันก็เกิดติดไฟ
ทำให้น้องที่ยืนฉี่อยู่นั้นไฟมันล้อมตัว
ผมก็ช่วยได้แค่คนที่อยู่ข้างหน้าผมทางฝั่งซ้าย
แต่ฝั่งขวาเนี่ยผมยังเดินไปไม่ถึง

แล้วก็บอกว่าบางคนที่ไฟลุกติดตัวมาก็ให้กิ้งลงกับพื้น
จนไฟตรงที่มันลุกติดตอนนั้นเชื้อมันหมด
น้ำมันที่มันไหลอยู่กับพื้นมันจุดติดไฟหมดจนมันดับ แสดงความเสียใจด้วยนะฮะแต่น้องเขาฮีโร่จริงๆนะครับเข้าไปช่วยเหลือ